คราวนี้มาถึงที่ร้านขายเครื่องสำอาง
เขาก็อัดอั้นตันใจฝากบอกไปถึงลูกค้า
ถ้าอยากสวยจะต้องลงทุน
ไม่ใช่เข้ามาในร้านฉันมาแกะกล่องเครื่องสำอาง
กล่องใหม่เลยแล้วก็ทาแล้วก็เสริมสวย

นี่คุณผู้ชมนั่งเหมือนอยู่บ้านจริงนะเนี่ยมุมนี้
คือจะจริงจังในการนั่งแต่งหน้าเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ผู้หญิงคนนี้คือพอนั่งขัดสมาธิลงเรียบร้อยแล้ว
แกะกล่องแป้งพับในร้านขายเครื่องสำอางเนี่ย

ค่อยแต่งแบบสบายใจเลยค่ะ
ทีนี้คนที่เขาโพสต์คลิปนี้เนี่ย

ว่าการกระทำของลูกค้าที่ไม่ควรเอาแบบอย่างเลยค่ะ
ลูกค้าได้แกะสินค้าที่ทางร้านวางขายออกมาทดลองมากกว่า สองถึงสาม รายการ
แบบนี้ทางร้านถือว่าเป็นการกระทำอย่างตั้งใจนะคะ
เพราะว่าสินค้าเสียหายหลายชิ้น
แล้วก็ไม่สามารถเอามาขายต่อได้เอาใครจะไปซื้อล่ะ
เครื่องสำอางที่ใช้แล้วแล้วนี่เขาก็ถ่ายรูปมาให้ดู
แป้งพงแป้งพับที่ปัดแก้มอย่างนี้เหรอฮะ
นี่ขนาดที่ร้านเขาติดป้ายไว้ชัดเจนแล้วนะ
ว่าถ้าเกิดว่าใครขโมยหรืออะไรแบบนี้
ถือว่าลูกค้าฝ่าฝืนมีโทษนั่นนี่

ทางร้านเลยบอกว่าขอลงคลิปนี้ไว้
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาเห็นคลิปนี้แล้วจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวทางเจ้าของร้านจะลบคลิปให้
แล้วก็บอกด้วยนะว่าลูกค้าที่ทำแบบนี้สามคน
คือไปก่อเหตุเมื่อวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธที่ผ่านมา
พอทางร้านเขาลงคลิปนี้ไปเรียบร้อยแล้ว

จะลองความจริงเนี่ยเครื่องสำอางเนี่ยบางอย่างเขาจะมี tester

แล้วทีนี้ที่ร้านเขาจะไปขายต่อได้ยังไง
เขาแกะแล้วก็เธอก็ยัดใส่เหมือนเดิมไง
มันไม่ได้ไงแล้วต่อให้มีป้าย

เพราะว่าเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่านับสินค้าที่เอามาให้เป็น tester
มันก็เป็นสินค้าที่แกะมาจากกล่องเหมือนกัน
ราคาเท่าไหร่แล้วแล้วยังมาแกะตัวที่จะขาย

คือพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าถ้าลูกค้ามาทำแบบนี้ทุกคน
โอ้โหสินค้าเสียหายหมดนะ ครับอยากสวยต้องลงทุนหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ